มาดูเรื่องของหวยกันดีกว่าค่ะจะสิ้นเดือนแล้วนะคะ
ต้องย้ำก่อนว่าหวยใต้ดินผิดกฎหมายนะคะ
ผิดทั้งผู้ซื้อแล้วก็เจ้ามือนะคะ
แต่เรายังต้องตามความคืบหน้าค่ะกรณีเจ้าของร้านอาหารที่ชนบุรีนะคะ
เขาไปแจ้งที่ศูนย์นำรงธรรมที่ชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ว่าเขาไปซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือหวยใต้ดินรายใหญ่ของชุมพวงเลย
แล้วเขาก็ถูกรางวัลหกแสนสี่หมื่นบาทเจ้ามือจ่ายให้แค่๓แสน
เหลืออีกสามแสนสี่หมื่นบาทไม่ยอมจ่ายเขามีหลักฐานสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันไลน์
มีหลักฐานชัดเจนเขาซื้อกับเจ้ามือหวยที่เป็นครูด้วยชื่อครูปอ
เป็นครูด้วยนะอยู่โคราชใช่ไหม
ทีนี้อยู่ที่ชุมพวงโคราชใช่บอกว่าเป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่
คือตามการสืบสวนของตำรวจบอกว่าที่ว่าคนซื้ออยู่ชนบุรีคนขายอยู่โคราชเนี่ยทำไมซื้อขายกันไกลจัง
ทั้งคู่เนี่ยตามรายงานข่าวนะบอกว่ามีแฟนอยู่ที่จังหวัดชนบุรีอยู่สัตหีบทั้งคู่
ก็คงจะรู้จักกันแล้วก็ซื้อหวยกันมาตลอดอะไรอย่างนี้
ใช่บอกว่าเหมือนกับมีแฟนเป็นคนในเครื่องแบบด้วยทั้งคู่เนี่ย
ก็ไกลกันหน่อยก็ซื้อกันได้เนี่ยใช้ลงใช้ไลน์อะไรก็ว่าไป
ตัวคนที่ไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมชื่อว่านางอุไรวันแฮริสอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดชนบุรีนะคะเขาบอกว่านี่ไงมีหลักฐานไง
โทรศัพท์มือถือคุยกันผ่านไลน์เขาก็เลยไปร้องเรียนศูนย์นำรงธรรม
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
นี่เปิดไลน์ให้ดูเต็มเลย ใช่เขามีหลักฐานเขาบอก
เนี้ยก็ซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือเนี่ย
แล้วก็เนี่ยขาดอีกสามแสนสี่เนี่ย
เขาไม่ยอมจ่ายเนี่ยก็เลยไปแจ้งความที่สพชุมพวงด้วยนะคะ
เขาบอกว่าคืออยากจะแจ้งเบาะแสด้วยนี่ไง
เขาก็อยากจะเป็นแบบคนแจ้งเบาะแสว่านี่ไง
มีคนเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินมันผิดกฎหมายนะ

เปิดเผยตัวตนหมดเขาบอกยอมยินดี
นั่นน่ะสิแล้วนางอุไรวันบอกว่าเจ้ามือหวยรายใหญ่ที่ไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ย
เป็นคุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลโนนรัง
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
หวยกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
งวดหนึ่งเขาซื้อกันสี่ห้าหมื่นนะคุณภาคภูมิ

เคยถูกรางวัลสองสามครั้งแล้วได้กำไรเล็กน้อย
พอได้เงินไม่เยอะเจ้ามือจ่ายจ่ายปกติ
ตัวตรงบาทละห้าร้อยนี่บอกได้ไหมเนี่ย
บอกไปเถอะ

แต่ละที่มันไม่เท่ากัน
เจ้ามือเจ้ามือคนนี้เขาบอกว่าสามตัวตรงบาทละห้าร้อย

ตัวร้อยหนึ่งสองตัวเจ็ดสิบบาทประมาณนี้ค่ะ
ก็คืองวดล่าสุดคือ สิบหก กรกฎาคมนะคะ
เขาซื้อเนี่ยสี่หมื่นแปดนะ
ถูกรางวัลสามตัวตรง
ถูกรางวัลสองตัวบนล่าง
กติกาต้องได้เงินหกแสนสี่หมื่นบาท

แต่เจ้ามือจ่ายให้แค่สามแสนบาท
อีกสามแสนสี่เนี่ยไม่ยอมจ่ายค่ะ ถูกมาจะต้องจ่ายเต็มเป็นกติกาของนักเล่นค่ะเป็นกติกาของนักเล่นค่ะ ตัว ถูก ตรงๆค่ะ เขาบอกไป สองเจ็ดค่ะพันพันห้าแล้วก็สองสี่ถูกอีกพันห้าถูกทั้งบนทั้ง พี่ซื้อตัวเท่าไหร่ ตรงเลยพัน คูณพัน แล้วก็แล้วก็สองเจ็ดด้วย

เต็งโต๊ดอะไรของเขาไปนะ

ถ้าคุณเขมสอนจะสองตัวสามตัวต้องออกแบบนั้น

โถคุณภาคภูมิชี้เป้า
ถ้าผมบอกผิดก็ส่งไลน์มาบอกที่หน้าจอด้วยนะครับ
เคยไปทวงถามกับคุณครูที่เป็นเจ้ามือหวย

โอนเงินให้คนอื่นไปหมดแล้ว

ก็ท้าทายว่าก็เอาเรื่องสิเนี่ย
เธอก็เลยบอกว่างั้นก็เอาเรื่องก็ไปร้องเรียน
คงเห็นว่าเป็นการซื้อขายหวยใต้ดินคงคิดว่าเขาจะไม่กล้าไปแจ้งความอะไรยังไง
ก็ท้าทายว่าอยากได้เงินก็ไปเอาเรื่องดิลองดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อุไรวันก็เลยบอกว่าก็เอาเรื่องจริง
ก็ไปขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ไปแจ้งความด้วย
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจจับกลุ่มครูที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินไปดำเนินคดี
แล้วก็อยากจะให้ครูมาไกล่เกลี่ยด้วยดีไหมเนี่ยค่ะ
แล้วก็การแจ้งความในครั้งนี้อยากจะเป็นอุทาหรณ์
ว่าการซื้อหวยใต้ดินเวลาซื้อเยอะเนี่ยถูกรางวัลเยอะเนี่ยมันเสี่ยง

ท่านผู้ชมเคยถูกเบี้ยวไหมซื้อหวยใต้ดินแล้วแบบถูกเจ้ามือเบี้ยว

ไม่ใช่รอซื้ออยากรู้
ส่งไลน์มาที่หน้าจอหรือว่าเฟซบุ๊กไลฟ์บอกเราหน่อย
นี่ไงแต่ก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะคะ
ว่าเวลาซื้อหวยใต้ดินเนี่ยเวลาถ้าโดนเบี้ยวเงินเนี่ย
ยังไงเราจะเอาเรื่องได้ไหมมันผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นทาง

ใช่เดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลตำรวจรีวัชรินบุญคง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ก็บอกว่าหลังจากที่นางอุไรวันไปร้องทุกข์
ศูนย์นำรงธรรมแล้วก็แจ้งความเอาไว้ที่สพชุมพวง
เจ้าหน้าที่ขอสารอนุมัติหมายค้นนะคะ
ค้นบ้านพักของครูที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินนะคะ
ค้นค่ะสารออกหมายค้นให้ด้วยนะคะ
แต่หลักฐานมันไม่มีแล้วอะค่ะมันเป็นข่าวมาหลายวันแล้วอะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไลน์ในโทรศัพท์มือถือของคุณอุไรวันเนี่ย

นักข่าวของเราก็สอบถามจากคุณครูคนนี้นะคะ

เธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ตอนนี้ตั้งทนายความแล้ว
จะสู้คดีทุกข้อกล่าวหา

อุไรวันผู้ร้องเรียนก็ยืนยันว่า
แม้ครูจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
แต่ก็ยังคงเดินหน้าเอาผิดแน่
เพราะมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่
แล้วเขาก็มีหลักฐานการโอนเงินชัดเจนด้วย

ผู้ที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้ามือ

คือความสำคัญของคดีนี้คือเป็นครู

ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะ
ประถมศึกษานครราชศรีมาเขตเจ็ด
บอกว่าตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว
ถ้าผิดจริงก็จะต้องเอาผิดทางวินัยต่อไปนะคะ
ว่าเป็นครูแล้วมาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินอย่างนี้

มันส่งผลต่ออาชีพวิชาชีพเลยนะนะ
ส่วนเรื่องข้อกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับ

ได้ให้ความเห็นในแง่กฎหมายกับเรานะครับ
บอกว่าผู้ซื้อและผู้ขายในแง่ของกฎหมาย

การซื้อขายหวยใต้ดินเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
โดยเฉพาะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

ที่ระบุว่าการพนันขันต่อไม่ก่อให้เกิดหนี้
คือสิ่งใดที่ได้กันไปในการพนันขันต่อ

ซึ่งแตกต่างจากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่รัฐได้ให้สัญญาเอาไว้

เป็นเรื่องของการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทั้งทั้งคู่เลยทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ
นี่คือพูดทางทางอาญายังต้องถูกดำเนินคดีทั้งคู่ด้วย
ส่วนในทางแพ่งเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยห้าสิบสาม
บัญญัติว่าการพนันขันต่อไม่ก่อให้เกิดหนี้โดยหลักของมันนะครับ คือไม่ก่อให้เกิดหนี้หมายความว่า สิ่งใดที่ได้ให้กันไปในการพนันหรือขันต่อกันจะทวงคืนไม่ได้ เพราะ ครับ
หามูลหนี้อย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ อันเนี้ยกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าถ้าเสียไปแล้วทวงคืนไม่ได้ด้วยซ้ำ

รวมทั้งคนที่มีเป็นหนี้จากการพนันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทวงถามใครได้
ยกเว้นยกเว้นอยู่ในมาตราเดียวคือมาตรา แปดร้อยห้าสิบ
ที่เป็นเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่รัฐบาลให้สัญญาแค่นั้นเองครับ
นี่ไงพวกแก๊งค้าพนันบ่อนพนันมันถึงยิงกันตายบ่อยไงใช่ไหม

ถูกต้องทนายเกิดผลบอกว่าการเล่นการพนันที่จะไม่ผิดกฎหมาย
ก็คือการพนันที่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะฮะ
อย่างเช่นมวยสนามมวยเนี่ยสนามชนไก่พวกนี้นะครับ
สนามม้าและทนายเกิดผลก็ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นการไปเล่นพนันแทงม้าในสนามม้า
คือสนามม้าเนี่ยได้รับอนุญาตจากรัฐอย่างถูกต้อง
ซึ่งมีกฎหมายรับรองเอาไว้ผู้เล่นสามารถเข้าไปได้
เข้าไปเล่นถ้าจะเล่นก็เล่นกับสนาม
ทวงถามจากเจ้าหน้าที่สนามม้าได้
แต่หากเข้าไปชมการแข่งขันกันเองแล้วแทงม้ากันเอง
จะไม่ถือว่าเป็นหนี้การพนันนะฮะ
หนี้นี้ถือว่าเป็นหนี้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะ

เชียร์หรือว่ามวยตู้อะไรเหล่านี้มันไม่ได้อยู่แล้วครับคือสมมติว่าผมเล่นผมเล่นแล้วผมไปซื้อเอ่อแทงแทงม้ากับที่สนาม
ซึ่งที่สนามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลขออนุญาต
หรือว่าให้ศัตยบันให้ความยินยอม

หนี้ นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของคนระหว่างสองคนไม่เกี่ยวกับรัฐ อืมหนี้การพนัน

ก่อให้เกิดหนี้ที่จะไปทวงกันได้

แล้วก็เรื่องของหวยใต้ดินก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ทั้งผู้ซื้อและเจ้ามือนะคะ
ตามพรบพนันปี สองสี่เจ็ดแปด นะคะ

ก็คือลักษณะของการจัดให้มีการเล่นชักชวนทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ยค่ะ
ก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปจนถึง สาม ปี
และปรับตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปจนถึงห้าพันบาท
ผู้เล่นหรือที่เรียกว่าลูกค้า ครับ

หมายความว่าคุณจะเป็นคนซื้อหรือคุณจะเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ผิดทั้งคู่ตามกฎหมายนี้นะคะ
หรือหมายความว่า
ถ้าให้เลือกคุณเป็นคนซื้อดีกว่า

โถอีกแล้วชี้ช่องตลอดคุณภาคภูมิตลอด
ใช่ผมดูจากโทษไง